ไฟบรรลัยกันรุนแรงเหลือเกินโหมยี่สิบกว่าชั่วโมงเนี่ย
เหมือนจบแล้วแต่ไม่จบฮะมีวินาทีที่สำคัญเมื่อช่วงหนึ่งนาทีที่ผ่านมาฮะ
เหมือนไฟมันกำลังมันจะกลับมาอีก
มันจะกลับมาปะทุอีกฮะติดตามการรายงานคุณคาริน
กมุทโยธินสดมาจากโรงงานที่ย่านบางพลีเชิญฮะคุณครินฮะ

ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
จุดที่เซนซิทีฟที่สุดทางด้านหลังของผมนี้ที่เห็นว่ามีโฟมนะครับ
ที่เจ้าหน้าที่เนี่ยระดมฉีดไปเพื่อคอฟเวอร์ความร้อนนะครับ
มีเสียงดังคล้ายระเบิดปะทุขึ้นมาแต่เป็นเสียงที่
ไม่ได้ดังมากครับแล้วก็มีเปลวไฟลุกขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้ครับเจ้าหน้าที่ต้องระดมกันฉีด สารเคมีโฟมเข้าไปอีกครั้ง
บริเวณตรงจุดนี้นะครับซึ่งเป็นเสียงที่ได้ยินออกมา
เป็นเสียงตุ้มแต่ไม่ได้ดังมากนะครับซึ่งหลังจากที่มีเสียงดังขึ้นมา
เนี่ยก็มีเปลวไฟลุกขึ้นมาอีกครั้งแต่ไม่ได้เป็นไฟที่มากมายนะครับ
ทำให้เจ้าหน้าที่ตอนนี้ต้องกลับมาระดมฉีดสารเคมีโฟมเข้าไปอีกครั้ง
ค่อนข้างมากนะครับซึ่งตอนช่วงเวลาหกนาฬิกาที่ผ่านมาที่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับได้เข้ามาบริเวณจุดนี้นะครับ
ตรงจุดนี้นะครับ เรียกได้ว่าโครงสร้างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ทางด้านหน้านะครับ
เจ้าหน้าที่พยายามระดมฉีดสารเคมีโฟมเข้าไปอยู่ตลอด
เมื่อสักครู่นะครับมีเสียงดังบึ้มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
และเจ้าหน้าที่ก็ต้องระดมฉีดสารเคมีโฟมเข้าไปที่บริเวณจุดนั้นนะครับ
เพื่อให้เพลิงเนี่ยสงบลงนะครับซึ่งลักษณะปฏิกิยานี้นะครับ
เรียกว่าเหมือนเป็นปริญญา side effect อีกรอบหนึ่งนะครับ
เนื่องจากบริเวณตรงจุดนี้นะครับมีความร้อนค่อนข้างอยู่เยอะมาก
และสารเคมีก็คงยังมีที่จะตกค้างอยู่
ซึ่งสารเคมีที่ได้บอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับ
เป็นสารเคมีที่เรียกว่าเป็นตัวทำละลายนะครับ

ซึ่งบริเวณตรงจุดนี้นะครับจะมี ถังสารเคมีฝังอยู่
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังส่งสัญญาณนะครับ
ให้รถดับเพลิงเนี่ยเตรียมสแตนบายความพร้อม
เพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยมันมีเสียงดังคล้ายเบิดดังขึ้นมา
ประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งนะครับ
ตั้งแต่ช่วงที่เราเข้ามาตั้งแต่หกนาฬิกา
ซึ่งตอนนั้นก่อนหน้านั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเริ่มที่จะควบคุมเรียกได้ว่ากลับมาใกล้ที่จะปกติแล้ว
และรอให้ทางวิศวกรรมสถานเข้ามาตรวจสอบโครงสร้างนะครับ
ว่าทุกอย่างมีอะไรที่มันผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้าง
หรือเหตุการณ์ครั้งนี้มันเกิดขึ้นจากอะไร
แต่ตอนนี้นะครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้มีควันไฟเป็นสีดำกลับมาพวยพุ่งขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
และตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับได้ฉีดน้ำพยายามปล่อยน้ำออกมาจากท่อลำเลียง
เพื่อที่จะลากเข้าไปที่บริเวณนั้นซึ่งตอนนี้นะครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับ
ในตอนนี้นะครับมีควันไฟสีดำพุ่งขึ้นอีกครั้งแล้วก็มีเปลวเพลิงนะครับที่กำลังกลับมาลุกไหม้อีกครั้ง
หลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับสามารถควบคุมสถานการณ์ทุกอย่าง
และเพลิงก็สงบลงแล้วไปตอนช่วงเวลาสี่นาฬิกาที่ผ่านมา
โดยใช้เวลาทั้งหมดประมาณยี่สิบห้าชั่วโมงนะครับในการควบคุมเพลิง
แต่ตอนนี้นะครับในเวลาตอนนี้คือเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีตอนนี้นะครับ ควันไฟสีดำเนี่ยกลับมาพวยพุ่งขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็มีไฟลุกไหม้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ทำให้เจ้าที่ดับเพลิงนะครับต้องระดมกัน
ปล่อยน้ำขึ้นมาที่ท่อลำเลียงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ระดมฉีดเข้าไปซึ่งตรงบริเวณนั้นนะครับ
ตอนนี้ไฟกลับมาโหมลุกไหม้ มากอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีใครสามารถยืนยันได้นะครับว่ามันเกิดจากอะไร
แล้วก็มีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดจากการคาดเดานะครับ
ก็คือสารเคมีตรงบริเวณนั้นนะครับยังคงรู้สึกว่ายังไม่สงบลง
ทำให้ ซึ่งตอนนี้ครับเสียงดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
แผ่นพื้นดินบริเวณนั้นมีความร้อนอยู่มากพอสมควร
ทำให้สารเคมีที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะสงบลงได้เพราะว่าหลังจากที่เพลิงสงบลงไปแล้วก่อนหน้านี้ในช่วงเวลาสี่นาฬิกานะครับ
ให้มันเย็นลงตลอดเวลานะครับ
เพราะว่าบริเวณนั้นนะครับมีสารอันตรายที่เป็นสารเคมีเนี่ยอยู่ประมาณมากกว่าหนึ่งล้านหกแสนลิตรครับ
สถานการณ์ตอนนี้เริ่มกลับมาถ้าเกิดคุณผู้ชมมองไปทางด้านบนนะครับ
ตอนนี้ควันไฟสีดำนะครับกำลังพวยพุ่งออกมาอีกครั้งหนึ่ง
จากสถานการณ์ก่อนหน้านี้ทุกอย่างมันสงบลงไปแล้ว
ควันสีดำหายออกไปจากพื้นที่บริเวณบริษัทมิงตี้เคมิคอลแล้วนะครับ
ทำให้ในตอนนี้นะครับสถานการณ์เนี่ยเรียกได้ว่ากลับมา ไม่ถึงกับวิกฤตนะครับ
ซึ่งย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ครับสี่นาฬิกาที่ผ่านมาครับเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถควบคุมเพลิงที่โรงงานแห่งนี้ไว้ได้นะครับ
โดยใช้เวลาเกือบ ยี่สิบห้า ชั่วโมงนับตั้งแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนของวันที่ ห้า มิถุนายน
ซึ่งเพลิงก่อนหน้านี้นะครับมันกินวงกว้างกว่าเดิม และมีเสียงดังคล้ายระเบิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ซึ่งเตรียมที่จะถอนกำลังออกไปแล้วเพราะรอที่วิศวกรรมสถานเนี่ยจะเข้ามาตรวจพื้นที่
และต้องมาติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตรงบริเวณนี้เนี่ยสามารถจะควบคุมเพลิงไว้ได้แค่ไหน
ถ้าคุณผู้ชมเห็นทางด้านบนนะครับตอนนี้ควันสีดำเนี่ยกลับมาพวยพุ่งขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งบริเวณคนที่อยู่รอบนอกพื้นที่ตรงนี้นะครับจะสามารถเห็นได้และตอนนี้ก็พยายามตั้งข้อสงสัยอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นอีกครั้ง
หลังจากที่ทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มที่จะสงบลงไปในช่วงเวลาสี่นาฬิกาที่ผ่านมาแล้วครับ
ซึ่งพอผ่านไปไม่นานครับนี่ไม่ถึงสามชั่วโมงนะครับ
ความร้อนที่มันยังอยู่บนผิวดินนะครับกลับมา
ทำปฏิกิริยากับสารเคมีและปะทุขึ้นอีกครั้งเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ
ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีอาจจะต้องถอนพื้นที่
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติหน้าที่
ให้ได้มีประสิทธิภาพนะครับโดย
เพราะตอนนี้ยังไม่มีใครยืนยันได้นะครับว่า
สถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยมีอันตรายมากน้อยแค่ไหน
และต้องรอในช่วงสายที่จะมี
ผู้บังคับบัญชานะครับลงพื้นที่บริเวณนี้อีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งตอนนี้จะเห็นได้ว่าทางด้านหลังเนี่ย
เตรียมที่จะระดมกันเข้ามาฉีด
เพื่อระงับเพลิงให้ อ่าควันไฟเนี่ย
กลับมายุติลงอีกครั้งหนึ่ง

และให้คุณผู้ชมเนี่ยติดตามในข่าวช่วงต่อไปของไทยรัฐทีวีครับ

นี่สดมาจากโรงงานหมิงตี้บางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะฮะ
ตกลงแล้วถ้าหากนับตั้งแต่วินาทีเกิดเหตุ

วนรอบสองรอบยี่สิบสี่ชั่วโมง
นี่ยังไม่จบฮะแปลว่ายังจบภารกิจไม่ได้
ยี่สิบแปดเกือบสามสิบชั่วโมงแล้ว
ใช่ค่ะคนก็เกาะติดอย่างต่อเนื่องนะคะ

คนทวิตไปแล้วกว่า สี่ ล้านทวิตนะ เยอะ มากๆค่ะ ใช่ครับ